ไปดูเหตุการณ์ที่อุทัยธานีกันบ้างนะคะมีลูกเขยคนนึงค่ะ
คลั่งระแวงว่าเมียตัวเองเนี่ยจะมีชู้ก็เลยจะใช้ปืนจ่อยิง
พอดีจังหวะนั้นเนี่ยแม่ยายมาเห็นก็เลยพยายามเอาตัวเข้าไปบัง
ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะคะและหลังจากก่อเหตุแล้ว
เขยลายนี้ก็พยายามจะยิงตัวตายเพื่อจะหนีความผิดค่ะ
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่สำเร็จในท้ายที่สุดแล้ว
ต้องใช้ลูกสาววัยเจ็ดขวบมาเกลี้ยกล่อมจนอารมณ์เย็น
วางปืนแล้วก็ยอมมอบตัวด้วยนะคะเรื่องราวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร

หนูจะไปเยี่ยมบ่อยๆ

เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม

เอาบุหรี่ออกซะเอาบุหรี่ออกซะ
ใจเย็นนะ รู้ไหมเนี่ย เออ มา มา
ทุกอย่างมีทางออกเชื่อพี่ เข้ามา
ตัวหนูจะไปเยี่ยมบ่อยๆแล้ว แล้วพอถ้าเกิดพ่อไม่มีใครแต่พ่อก็ยังมีย่า แล้วก็

ตำรวจกำลังเข้าเกลี้ยกล่อมนายนุกูลมูลลอนโลย
ขณะใช้อาวุธปืนพกสั้นจุดสามแปดแบบไทยประดิษฐ์
จ่อที่ขมับตัวเองเพื่อยิงตัวตายหนีความผิด
หลังไปก่อเหตุยิงนางประนอมอ่ำรุ่งพงศ์

หลังนายนุกูลเข้ามาง้อขอคืนดีกับภรรยาถึงที่บ้าน

จึงมีการใช้ปืนจ่อยิงไปที่ภรรยา
แต่นางประนอมผู้เป็นแม่ยายเข้ามาเห็นเข้า
จึงเข้าขัดขวางและถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ปากด้านซ้ายฉีกขาด
ก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการสาหัส
นอกจากนี้ในขณะที่มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมกับนายนุกูล

โดยตำรวจได้มีการใช้ไหวพลิบ
ด้วยการนำตัวลูกสาวของนายนุกูลวัยเจ็ดขวบ

จนทำให้ผู้เป็นพ่อนั้นมีอารมณ์เย็นลง
วางปืนและก็เข้ามอบตัวกับตำรวจในที่สุด
ส่วนปมการก่อเหตุสอบถามนางทิพวันอำรุ่งพงศ์
ภรรยาของผู้ก่อเหตุให้การว่า
ทะเลาะกับนายนุกูลหรือนายเจ๋งอยู่บ่อยครั้ง
ถึงเรื่องที่นายเจ๋งตกเป็นธาตุยาเสพติด
พยายามให้เลิกแต่นายเจ๋งก็ไม่ยอมเลิก
จนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงหลายครั้ง
อีกทั้งนายเจ๋งยังหาว่าตนปันใจให้กับชายอื่น
คุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่ได้หึงหวงตลอดเวลา

และก็แยกทางกันมาแล้วประมาณหนึ่งเดือน
สุดท้ายต้องหนีกลับมาอยู่บ้านกับแม่

คือเราไม่อยากยุ่งกับเขาแล้วอะมันมันเบื่อกับการที่เขาเที่ยวหึงห่วงแบบไม่เลือก
เลยว่าใครเป็นใครอะ คือคนเราต้องมี
เพื่อนปะ คนเราต้องมีเพื่อน มีพี่มีน้องวะ แต่ทีนี้เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย เขาหึงทุกคนที่เข้ามาคุยกับเรา
ทำงานยังคุยกับลูกค้าไม่ได้เลย
คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร

ก็เผยอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจว่า
ที่ผ่านมาน้องชายก็มาปรึกษาบ้าง
เรื่องที่กลัวว่าภรรยาจะมีคนอื่น
เราก็แนะนำไปว่าให้ใจเย็น

ส่วนเรื่องที่น้องชายเสพยาเสพติดหรือไม่นั้น

รู้เพียงว่ามีการกินเหล้ากับกินเบียร์
ส่วนสาเหตุที่น้องชายทำนั้น
ถ้าคนเราไม่ถึงที่สุดก็คงไม่ทำ
เขาก็มีมีบ่นว่าว่าเหมือนแฟนเขา
กับแฟนเขาแบบว่า
มันไม่รู้มันคุยกับใครอะไรอย่างนี้
คือลักษณะว่าคุยเฟสอะ
แต่ว่ามันก็คือแฟนก็ออกจากงาน
ออกจากงานก็หยุดก็หยุดพักนึง
หยุดพักหนึ่งหยุดหยุดอยู่กับงาน

แล้วยังไงมันก็มากลับมาคุยกันอีก
เลิกคุยเฟสกันไปรอบหนึ่งแล้วไงใช่ไหม
แต่พี่ก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นอะไร

คล้ายว่าบางทีกินเหล้า

ก็ไม่ได้นั่นนะพูดถึงถ้าไม่ได้ไปไป
ยั่วยุอารมณ์อะไรมากมันก็ไม่ทำหรอก
พูดถึงคนคนถ้ามันไม่ที่สุดมันไม่ทำหรอก
ส่วนอาการบาดเจ็บของแม่ยายผู้ก่อเหตุ
ที่ถูกยิงบริเวณแก้มทะลุท้ายถอย

โดยขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่

ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมนำตัวนายนุกูลหรือเจ๋งผู้ก่อเหตุ

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

เป็นการเส้นพิษรักแรงหึงอีกหนึ่งกรณี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน